จริงแล้วสิ่งที่แตกต่างในนโยบายของพักของแต่ละพักเนี่ยนะฮะ
หรือเป็นจุดขายจริงเลยมันคืออะไรเนี่ย
ขออนุญาตจับคู่นิดนึงได้ไหมคะคือจะไม่ได้จะจับพูดทีละคู่นะ
แต่ขอคู่นี้ก่อนเลยสองพักใหญ่อะค่ะ
คือมีอะไรต่างกันบ้างคะคือเหมือนกับเอ๊ะฉันเลือกใครก็ได้หรือเปล่า
ไม่ต้องเลือกที่นโยบายแล้วเพราะสองพักนี้ก็เหมือนกัน
ฉันเลือกว่าฉันชอบใครสไตล์ใครบริหารดีหรือเปล่า

คือผมว่ามุมมองของเราก็ผมว่าปัญหาของประเทศไทยตอนนี้อยู่ที่โครงสร้าง

ว่าผมว่าโลกมันเปลี่ยนเร็วมากโลกเทคโนโลยีเปลี่ยนเร็
มันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วเพราะว่าคราวนี้มันแตกต่าง
เพราะฉะนั้นผมว่าการแก้เนี่ยการเอาเงินไปให้อันนี้ไม่ได้แก้ปัญหา
มันเหมือนเราเป็นไส้ติ่งแล้วให้ยาแก้ปวดมันต้องมีการผ่าตัดเหมือนกัน
โครงสร้างนี้ไม่ได้กระทบเฉพาะผู้มีรายได้น้อยนะ
ผมว่าเราเห็นเลยคนทำงานออฟฟิศที่ถูกออกจากงานเยอะแยะเลยประกาศมา
พนักงานแบงค์ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์คนตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยเปลี่ยนไม่ทัน
แค่เป็นบริษัทใหญ่เปลี่ยนทันมันบริษัทใหญ่อยู่ได้
แต่พอคนเป็นตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยเขาเปลี่ยนกับโลกไม่ทัน
เกษตรกรปลูกข้าวมาตลอดชีวิตถามว่าเจอข้าวเวียดนาม
คุณภาพใกล้เคียงราคาถูกกว่าทำอย่างไร
ตลาดอินซีตลาดอาหารปลอดภัยมาแล้วปีหน้าอาจจะเป็นถึงสามสิบห้าล้านล้านบาท
มันหัวใจคือต้องเปลี่ยนที่โครงสร้างงั้นผมว่าเราไม่ได้เน้นเรื่องการให้เงิน
อันนั้นพอเรามีตังค์เนี่ยเราให้ได้ แต่ว่าเราเน้นเปลี่ยนโครงสร้าง
เรามีกองทุนคนเปลี่ยนงาน คนที่ถูกออกจากงานต้องการเทรน
ต้องการฝึกวิชาชีพใหม่เรามีกองทุนปรับหน้าดิน
เกษตรกรอยากจะปรับเป็นเกษตรอินทรีย์เกษตรปลอดภัย
เรามีกองทุนช่วยให้เขาปรับสามปีเปลี่ยนเป็นเกษตรปลอดภัย
ถ้าเกษตรกรเดี่ยวทำไม่ได้ครับเพราะเขาไม่มีวิชาการไม่มีทุน
เพราะฉะนั้นผมว่าเรามองที่ตัวโครงสร้างของเศรษฐกิจในอนาคตมากกว่า
ส่วนเรื่องการการให้เรื่องราคาพืชผลการเกษตรเนี่ยมันเป็นระยะสั้นโอเคต้องให้
เพื่อเพื่อให้มันหมุนต่อไปได้แต่ว่าปัญหาของประเทศไทยอยู่ที่โครงสร้าง
ถ้าเราไม่แก้ที่โครงสร้างเนี่ยผมว่าอนาคตจะอยู่ยาก
เพราะฉะนั้นผมว่านโยบายของเราเราจะเน้นที่ตัวโครงสร้าง
ในการปรับในแต่ละกลุ่มให้เข้ากับยุคสมัยให้กับเทคโนโลยีใหม่ได้
คุณภาคภูมิจะสังเกตว่าณวันนี้ถ้าสมมุติบอกว่าเพื่อไทยนโยบายอะไร
คือต้องใช้เวลาอธิบายยาวนะไม่เหมือนครั้งก่อนนะ
ลื่อมล้ำได้ แต่เรามีความแตกต่างจากคนอื่นก็คือว่า เรามีสิ่งหนึ่งที่ไม่ต้องใช้เงินงบประมาณ นั่นคือวินัยของคนในชาติ เราจะไปขับเคลื่อนการมีวินัยของคนในชาติ ให้มีวินัยมากขึ้น อาจจะไม่ได้ประกาศเป็นนโยบาย แต่นี้คือสิ่งที่เราเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่เราสร้างมานะครับ ทุกเรื่องทุกนโยบายที่เกิดขึ้น
คนไม่มีวินัยไม่รักษากติกาทำยาก กระบวนการไปสู่การคิด ไปสู่การปฏิบัติ
ถ้าถ้าสังคมแล้วก็ประชาชนในประเทศเรามีวินัยเนี่ยเราสามารถทำได้
เพราะฉะนั้นเราแก้สองเรื่องก็คือเรื่องของเศรษฐกิจปากท้อง
และลดความเหลื่อมล้ำในชุดเศรษฐกิจทั้งหมดที่เราจัดขึ้นมา
แก้จนสร้างคนและก็สร้างชาติ
ไปสองขาพร้อมกัน ที่ชัดๆค่ะครับ